คุณผู้ชมทีนี้ใครบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกมีค่ะเชื่อดิฉันแล้วตามไปที่บ้านบึงชลบุรีกันหน่อยนะคะ
ครับ เขาแจกอะไรก๊อฟดูพี่เบิร์ตดู แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
ลูกโตหวานนี่แหละค่ะแจกฟรีแจกฟรีเลยนะคะที่หน้านิชา
ริมถนนสายบ้านบึงมาปูตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เดี๋ยวเล่าให้ฟังที่มาที่ไปทำไมแตงโมถึงแจกกันฟรีแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าของฟาร์มนิชาฟาร์ม
นำแตงโมสายพันธุแปลกที่ปลูกเพื่อการส่งออก
จำนวนเท่าไหร่รู้ไหม สิบตันตันหนึ่ง หนึ่งพันกิโลกรัมคูณไป

ใส่ถุงแล้วก็โบกรถแจกให้ประชาชนที่ขับผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปได้กินฟรี
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณนิชาแก้วสุริยา

เธอบอกว่าฟาร์มได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกแตงโมพันธุ์แปลกที่หาทานยากในท้องตลาด
ทั้งสายพันธุ์ตอปิโดเมย่าพันธุ์แบล็คชูก้าพันธุ์แฮปปี้แฟมิลี่
ซึ่งพัฒนาสายพันธุ์มาจากพันธุ์จินตรายาย่า
แล้วก็รับซื้อผลผลิตทั้งหมดจากเกษตรกรเพื่อนำมาส่งขายไปยังตลาดต่างประเทศ
เอเชียอเมริกายุโรปแต่ปรากฏว่าเจออะไรล่ะ
โควิดสิบเก้าระบาดก็เลยทำให้ยอดส่งออกเนี่ยลดลงอย่างมาก
ยอดขายในประเทศเนี่ยคุณนึกออกไหมก็มีน้อยแต่แตงโมเนี่ยมันล้นตลาดค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยทำให้แตงโมที่ไปรับซื้อจากเกษตรกร
มันขายไปต่างประเทศไม่ทัน
ในประเทศก็คนกินก็มีจำนวนจำกัดขายไม่หมดทำไงตกค้าง
เขาก็เลยตอนแรกว่าจะขายราคาถูก
แต่ก็เกรงใจว่ากลัวว่าแตงโมเนี่ยคือ
มันไม่ใช่ว่าจะเก็บให้ได้นานนึกออกไหมมันก็เหี่ยวมันก็เน่าเป็นเหมือนกันนะฮะ
ตัดสินใจนำมาแจกฟรีเลยค่ะ
เหมือนกับผลผลิตทางการเกษตรอื่น
แล้วก็อยากให้ประชาชนช่วยกันอุดหนุน

เพื่อช่วยต่อชีวิตเกษตรกรให้อยู่รอด